ต่อกันที่คนสวยคนนี้คุณบ้างค่ะอ้ำพัชราภาคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะว่าจะโพสต์ท่าไหน
คุณค่ะบอกเลยออริจินัลแห่งการจือ จือนี่คือจือปาก
เสยคือแบบถ้าไม่สวยจริงไม่เป๊ะจริง
มุมก้มมุมเงยมุมเสยรอดหมด

ดูสิภาพนี้เสยหน้าขึ้นขนาดนี้ค่ะ
เออนะไม่ใช่ว่าใครจะถ่ายได้นะคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อว่าสาวนะที่ชอบถ่ายรูปต้องเข้าใจเป็นอย่างดีเลย
บันเทิงไทยรัฐนะคะไม่ได้เขียนอวยคุณอ้ำจนเกินเหตุนะ
เพราะว่านางเอกรุ่นน้องอย่างยายากับคิมเบอร์รี่เนี่ย
ก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะยายาบอกว่า
สวยมากค่ะพร้อมอีโมติคอนรูปหัวใจ

ส่วนคิมเบอร์รี่ค่ะก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เสยขนาดนี้
แล้วรอดสวยมากค่ะพี่อ้ำ
เออเอาเป็นว่าเรื่องมุมเสยใครไม่รอดแต่อ้ำรอดค่ะ
สวยไม่พักเลยนะจ๊ะคุณอ้ำค่ะ
ถ้าเสยเบอร์นี้เจอแน่นอนของดิฉัน

ผู้ดังเจอผู้ดัง เออนะคะ